ไหนก่อนหน้านี้บอกว่าไม่รู้จักกัน
เป็นการส่วนตัวไม่เคยคุยกัน
แต่ตำรวจบอกว่าคือข้อมูลมันไปตรงกับน้องชายของอดีตโบรกเกอร์สาว
ให้ข้อมูลว่าพี่สาวมีลูกจริง อายุสามเดือน ค่ะ
แต่ไม่รู้พ่อคือใคร ใช่แต่พอย้อนกลับไปดูเอ๊ะสามเดือน
มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายชูวงเสียชีวิตเลยนะ
มันช่วงเวลามันใกล้กันเลยนะคุณผู้ชม
จากการตรวจเครื่องใช้ของเด็กเป็นเด็กหญิงอายุสามเดือนนะคะ
ที่นางสาวอุรชาวัชิระกุณฑลหรือป้อนข้าว
อดีตโบรกเกอร์สาวบอกว่าเป็นลูกของเธอ
ตรงกับนางสาวอุรชาและพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฆ่านายชูวงแทร่ตั้ง
และอย่างที่บอกพอดูอายุของเด็กนะคะ
ก็ทำให้รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์กัน
ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพัน
มันไปใกล้เคียงกับวันที่นายชูวงเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
ก่อนหน้านี้ภรรยาของพันตำรวจโทบัญญิน
เพิ่งออกมาแถลงข่าวเองนะ
ออกมาแถลงข่าวว่าดูแลน้องป้อนข้าว
ในฐานะลูกสาวอีกคนของครอบครัว

ใช่จูงมือเดินกันลงมาแล้วก็พูดคุยยิ้มแย้มสนิทสนมกันเลย

ส่วนรถพอเช่สีดำทะเบียนป้ายแดงที่ตำรวจยึดมาตรวจสอบนั้นนะคะ
ก็พบว่านางสาวอุรชาและนางธีธราพรมมาแม่
ได้นำเงินสดหกล้านบาทไปซื้อที่เต็นท์รถย่านพระรามเก้า
ยังไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์ว่าเป็นของใครค่ะสำหรับรถพอเช่คันนี้
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกจิรภพภูริเดชผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบราม
ได้ประสานให้ตรวจสอบคดีเก่า
ครั้งนั้นคือเกิดอุบัติเหตุรถชน
จนทำให้นางสาวรสรินศรีนุกูลภรรยาเก่าของพันตำรวจโทบัญญิน

ซึ่งคนก็สงสัยเคลือบแคลงเรื่องของอุบัติเหตุในครั้งนั้นอยู่แล้ว
เพราะว่านางสาวโรสลินเนี่ยขับรถไม่เป็น
แต่ในคดีบอกว่าเธอเป็นคนขับรถ
รวมถึงสภาพบาดแผล สภาพคอหักเนี่ยมันไม่ตรงกับการเกิดอุบัติเหตุ
และหลังการเกิดอุบัติเหตุมีการชาปนกิจศพอย่างเร่งรีบด้วย
ในส่วนนี้นะคะตำรวจได้นำมาเป็นโมเดล
ในการทำคดีการเสียชีวิตของนายชูวง
พบว่ามีพฤติการที่คล้ายคลึงกัน
เพราะว่าคดีของนางสาวโรสลินเนี่ยเป็นลักษณะของการ ขับรถมา
มีรถสิบล้อสวนทางมาก็เลยหักหลบไปชนกับต้นไม้
คือลักษณะมันคล้ายกัน

เดี๋ยวจะมีการรื้อขึ้นมาเพื่อตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ